กองทัพบกชี้แจงนะครับว่ายังไม่ได้ตกลงซื้อขายซากเฮลิคอปเตอร์
ให้กับผู้ประกอบการรายใดทั้งสิ้นนะครับ
หลังจากมีข้อคอรหาแล้วก็มีหนังสือร้องเรียน
จากบริษัทเอกชนรายหนึ่งที่เสนอขอซื้อซากเฮลิคอปเตอร์
ราคาสูงกว่าราคาที่ประมูล
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันนะครับว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหม
และให้ไปถามผู้บัญชาการทหารบก

กล่าวก่อนเดินทางไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ถึงกรณีที่กองทัพบกเตรียมขายซากเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง

ต่ำกว่าราคาที่บริษัทเอกชนรายหนึ่ง

ด้วยว่าให้ไปตามที่พลเอกธิรชัยนาควานิช
ผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ
กระทรวงกลาโหมไม่เกี่ยวข้องด้วย
ขอซื้อเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกหกลำ

แต่กรมการขนส่งทหารบกได้ประมูลขายท่อตลาด
เอกชนรายหนึ่งในวงเงิน สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ทำหนังสือร้องเรียนที่ถูกตัดชื่อจากการเข้าประมูล
ล่าสุดกองทัพบกก็ได้ออกหนังสือชี้แจงนะครับว่าขณะนี้กองทัพบก
ยังไม่ได้ตกลงหรือทำสัญญาขายซากเฮลิคอปเตอร์ให้กับผู้ประกอบการใดทั้งสิ้น
โดยยังคงอยู่ในกระบวนการประกวดราคาขายตามระเบียบของทางราชการ
พร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้จ่าสิบเอก
ธนลบคงคามาศสังกัดกรมการขนส่งทหารบก
ซึ่งเป็นบุตรชายของผู้แทนบริษัทไทยแอโรสเปส
ถูกปลดออกจากราชการเพราะว่าเป็นคนละเรื่องกันครับ